คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวดีที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลกันบ้างนะฮะ
เป็นหน้าที่ของตำรวจในการช่วยเหลือดูแลประชาชน
ไปดูคลิปกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลำปางนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมสังเกตดีตำรวจเขาก็ทำหน้าที่อยู่หน้าโรงเรียน
ในการดูแลผู้ปกครองรับส่งบุตรหลานอยู่เนี่ยนะครับ

เราจะเห็นเด็กนักเรียนตัวน้อยวิ่งกำลังจะข้ามถนน
ตำรวจก็พยายามจะน่าจะเหมือนจะไปอุ้มอยู่แล้ว
โอ้โหแต่ปรากฏว่านี่ฮะรถจักรยานยนต์ก็ขี่มายังไม่ทันหยุดนะครับ

ตำรวจคนนี้คว้าเด็กไม่ได้หรอกคุณ
เพราะว่ารถจักรยานยนต์มาตรงกลาง
ก็เลยต้องคว้ารถจักรยานยนต์เอาไว้

ทางม้าลายหน้าโรงเรียนเทศบาล๓
ก็เป็นจังหวะที่กล้องจาก
หน้าโรงเรียนก็สามารถจับภาพไว้ได้นะครับ

ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตำรวจในวันนั้น
ก็คือร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์แหลมคม

ส่วนเด็กที่เกือบจะถูกรถจักรยานยนต์ชนบาดเจ็บ
คือเด็กชายอาทิตย์ดีจโป๊ะ

โดยเด็กชายอาทิตย์และคนขี่รถจักรยานยนต

มีแผลถลอกฟกช้ำตามร่างกายนะครับ
แล้วก็เพื่อเป็นการเชิดชูความดีของตำรวจฮีโร่นายนี้
ทางคณะครูผู้บริหารโรงเรียน

เชิดชูเกียรติให้แก่ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์
ซึ่งทำหน้าที่ตำรวจได้อย่างดียิ่ง
เพื่อเป็นตัวอย่างในการทำความดีต่อไป
ลักษณะเหมือนตำรวจเขาก็เอาตัวเข้าไปขวางรถจักรยานยนต์เลยนะ
เพื่อไม่ให้ชนกับเด็กน้อยตัวเล็กนิดเดียวนะครับ
ค่ะก็ทำหน้าที่แบบสุดตัวจริงค่ะคว้า
คว้าเด็กไม่ได้ก็คว้ารถแทนเพื่อให้เด็กปลอดภัยนะคะ